ล่าสุดวันนี้กองทัพเรืออียิปต์ออกมาแถลงว่าพบชิ้นส่วนของเครื่องบินลำดังกล่าวแล้วค่ะ
ซึ่งหลายฝ่ายก็แสดงความคิดเห็นที่ตรงกันนะคะว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการก่อการร้ายมากกว่าการขัดข้องทางเทคนิคค่ะ
กองทัพเรืออียิปต์ได้เผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ที่หายไปอย่างปริศนาเมื่อวานนี้
โดยพบบริเวณนอกชายฝั่งห่างจากเมืองอเล็กซานเดรีย
ทางตอนเหนือของอียิปต์ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ยังเปิดเผยด้วยว่าในบริเวณใกล้เคียงพบสัมภาระของผู้โดยสารบนเครื่องบินด้วย
ถึงการค้นพบชิ้นส่วนของเครื่องบิน
พร้อมแสดงความเสียใจและย้ำว่าจะให้ความช่วยเหลือกับญาติผู้โดยสาร
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเสียชีวิตทั้งหมด
ก่อนหน้านี้นานาชาติทั้งอียิปต์กรีซฝรั่งเศสและอังกฤษ
ต่างส่งเจ้าหน้าที่และสรรพกำลังเข้าไปในน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน

เมื่อวานนี้ก็มีรายงานทั้งจากอียิปต์และกรีซ
ในการพบชิ้นส่วนต้องสงสัยในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน

ชิ้นส่วนที่พบเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินลำที่หายไป
จนกระทั่งมีการประกาศพบชิ้นส่วนเครื่องบิน
และสัมภาระผู้โดยสารโดยกองทัพเรืออียิปต์ในวันนี้ค่ะ
ขณะที่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการประกาศ
สาเหตุการตกของเครื่องบินลำนี้อย่างเป็นทางการ
ท่ามกลางการวิเคราะห์ของหลายฝ่าย
ที่เชื่อว่าเหตุนี้อาจเป็นการก่อการร้าย
มากกว่าเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะคะ
โดยจากข้อมูลเรด้าก่อนหายไปของเครื่องบินลำนี้พบว่า
เครื่องบินลำดังกล่าวถูกบังคับให้เลี้ยวซ้าย เก้าสิบ องศา
ก่อนจะเลี้ยวขวา สามร้อยหกสิบ องศา
และลดระดับการบินลงอย่างรวดเร็ว
จากระดับความสูงเดิม สามหมื่นเจ็ดพัน ฟุต
เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต และ หนึ่งหมื่น ฟุตตามลำดับ
จากการประเมินที่มีแนวโน้มว่าเป็นการก่อการร้าย

โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินอียิปต์แอร์ในครั้งนี้

เหนือน่านฟ้าของอียิปต์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
แม้ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนออกมาอ้างอยู่เบื้องหลังก็ตามค่ะ